เหตุหนึ่งเอามาเตือนภัยเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ปกครองในการดูแลเด็ก
เพราะว่าเด็กขวบเศษเท่านั้นเอง
กินเหรียญห้าบาทเข้าไป
กลืนเข้าไปจนติดคอเลยนะครับ
ก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็พยายามที่จะช่วยเหลือเด็กคนนี้
วัยนี้กำลังหยิบจับอะไรเอาเข้าปากหมด
ใช่แล้วก็ผู้เป็นแม่เองก็อุ้มลูกน้อยไว้ด้วยความเป็นห่วง
ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าสอบถามอาการ
ทราบชื่อก็คือเด็กชายกริติทัศน์วัตถุอายุ หนึ่ง ปี สาม เดือนเท่านั้นเอง
น้องเขาก็อยู่ในอาการตกอกตกใจร้องไห้ฟูมฟาย
เพราะว่ามีเหรียญติดอยู่ภายในลำคอ

ก่อนที่จะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพญาไทย

ส่งโรงพยาบาลพญาไทยศรีราชาให้แพทย์ช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณใกล้ตลาดบีท็อก

ถนนศรีราชาน้องยายบู่หมู่สองตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชมบุรี
คุณแม่ของเด็กเล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายนั่งเล่นเหรียญห้าบาทอยู่
หยิบจับไปมาพอแม่หันมาอีกทีก็พบว่าเหรียญห้าที่อยู่เนี่ย

ก็เลยคิดว่าเด็กน่าจะหยิบเข้าปากแล้วก็กลืนเหรียญลงคอไปแล้ว
จึงรีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้รีบเดินทางมาช่วยเหลือนะครับ ล่าสุด
ล่าสุดแพทย์ได้ช่วยเหลือพร้อมกับเอ็กซาเรย์ไม่พบเหรียญ
คาดว่าตอนเด็กอาเจียนเหรียญมันน่าจะหลุดออกจากลำคอไปแล้ว
ที่คาดว่าแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าตอนเอ็กซาเรย์ไปพบรอยแผลเล็กน้อยอยู่ในลำคอ
ตอนนี้ก็ถือว่าเด็กอยู่ในการปลอดภัยแล้ว
ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงคุณหมอบอกแบบนี้นะครับ
แต่ว่าเหรียญห้าปริศนาไม่รู้ว่ามันไปตกหล่นอยู่ที่ไหน

คือหมอเอ็กซาเรย์หมดแล้วไม่เจอไง
ถ้าเอ็กซาเรย์ท้องเอ็กซาเรย์จ้องหน้าอกอะไร

มันไม่อยู่ในร่างกายแสดงว่ามันน่าจะหลุด

ตอนที่คุณแม่ตอนที่ปฐมพยาบาลกัน

แต่แม่ก็พยายามนะคะพยายามไม่ให้ลูกมานั่งตรง